คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่น่าตกใจกันสักหน่อยนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพี่เอกชัยศรีวิชัยของเราถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ
โดยแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นอาการลำไส้อักเสบรุนแรงนั่นเองนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที
ซึ่งขณะนี้พี่เอกชัยก็ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สตินะคะ
เมืองต้นแพทย์ให้พักรักษาตัวหนึ่งสัปดาห์ถึงจะกลับมาทำงานได้อีกครั้ง
ยังไงเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คือภาวะที่ลำไส้บิดตัวอย่างรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเกิดจากไม่กี่กรณีหรอก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอาหารเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ
หรือว่าความเครียดความวิตกกังวลต่าง
ซึ่งพี่เอกชัยเองตอนนี้ก็โหมงานค่อนข้างหนักนะคะ
ใช่กำลังดูแลกำกับผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ด้วย
ก็ถือว่าเดินทางไปดู location ก็ไม่รู้ว่าไปทานอาหารอะไรหรือเปล่าประกอบกับความเครียดด้วยหรือเปล่าก็เลยเกิดอาการปวดท้องรุนแรงจนต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้นะ ใช่ แล้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถึงมือแพทย์แล้วก็สบาย ใจหายห่วงกันได้แล้วนะคะ